แฟนเก่าแฟนใหม่ชุนละมุนวุ่นวาย

มาดูเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกเหตุการณ์เกิดขึ้น

ที่ถนนรามอินทราแถวบางเขนนะคะ

เขาจะไปเคลียร์ปัญหาหัวใจกัน
กับอดีตแฟนสาวก็เลยไปหาที่ห้องพัก
แล้วก็คุยกันคุยกันอยู่สักพักนึง

ก็เลยคุยกับผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยที่โทรมา
ไลน์มาเนี่ย คุยกันเลยว่า เอาไลน์ไปคุยเลยนะ

ทะเลาะกันคว้ามีดแทงกัน
ไส้ทะลักถึงขั้นนั้นเลยค่ะ

นำตัวคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

สุขาพิบาลห้าเขตบางเขนค่ะ
นายสมัครเนี่ยไปก่อเหตุ

จนได้รับบาดเจ็บสาหัสไส้ทะลักค่ะ

นายสมัครรับสารภาพแบบนี้ค่ะ

ไปหาอดีตแฟนสาวที่ห้องพัก
คืออยากจะคุยกันปัญหาหัวใจ
เพราะว่าหึงระแวงว่าผู้หญิงมีผู้ชายคนอื่น

คุยกันเคลียร์กันอยู่นั่นแหละ อยู่ดีๆ นายวสันต์โทรศัพท์ไปหาผู้หญิงส่งข้อความไลน์ไปหาผู้หญิง นายสมัครก็เลยคุยด้วยคุยด้วยเลยท้าทายกันว่า
มามาเจอกันมาตกลงกันดีกว่า

สุดท้ายก็เนี่ยทะเลาะกัน
นายวสันเนี่ยต่อยที่หน้า

ก็คว้ามีดตรงนั้นแทงเข้าไปที่ท้อง

เขาก็เดินเข้ามา ปรี่เข้ามาปรี่เข้ามา แล้วคุณเดินลงมา เข้ามาประมาณนี้แล้วเขาก็มามาต่อยผม ต่อยครั้งครับ ประมาณ ไม่แน่ใจครับมันเร็ว ก็ไม่ไม่ทันเหมือนกันเพราะว่า แล้วเราได้สวนเขาไปบ้างไหม
พันตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนผู้กำกับการสนบางเขน
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากความหึงหวงเลยค่ะคุณผู้ชม

ส่วนมีดตัวผู้ต้องหาไม่ได้เตรียมมา

ก็เลยหยิบมาจ้วงแทงหลังจากที่มีการชกต่อยกัน
ค่ะ เป็นเรื่องหึงหวงกันนะครับ จังหวะช่วงที่เขามาหาผู้หญิงนะครับ หาแฟนเขาเนี่ยก็ ผู้บาดเจ็บโทรเข้ามาพอดีเขาก็แย่งรับสายแล้วก็มีการ ท้าทายกันให้มาเจอกันที่บ้านที่ที่เกิดเหตุนะครับ พอมาก็มีการชกต่อยกันแล้วก็ใช้อาวุธมีดแทงกันครับ

มีดก็อยู่ในบ้านที่ที่เกิดเหตุครับของผู้หญิง
ด้วยอารมณ์ความหึงหวงแท้

ข้อหาพยายามฆ่านะคะ

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ